คุณผู้ชมทีนี้ไปดูห้องเช่าห้องนี้หน่อยนะคะ
เจ้าของเช่าเปิดไปนี่คือแบบแทบล้มทั้งยืนอะ ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมห้องโสโครกสกปรกมากเลยนะคะ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของห้องเขาว่าเป็นอะไรนะ
ดาว ติ๊กต็อก ดาวทวิตเตอร์ ดาวทวิตเตอร์เออ ทวิตเตอร์
โอ้นี่คุณผู้ชมให้ดูสภาพด้วยกันค่ะ
ทุกคนนี่คือห้องที่เราปล่อยเช่าเราไม่คิดว่าเราจะเจอจริงๆ

ทำยังไงได้บ้างอะทุกคน ปิดปิดลงมาแล้ว นี่คือ
แบบไปเป็นเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายห้องน้ำเลยอะ อยู่ถ่ายแล้วอยู่
ถ่ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยว ห้องน้ำยังไม่ได้ถ่ายถ่ายแต่วิดีโอ โอ้ยทุกคนไม่เคยจะเจอกับตัวเอง เราแจ้งไม่ได้เพราะผิด
เธออย่ามองไปดิ
มีคราบเลือดอะ
คราบเลือดอะไรอะแล้วดูสภาพห้องนี่คือห้องหรือบ่อขยะ

นำมาโพสต์ไว้นะคะโอ้เอาเรื่องราวมาแชร์ไว้
เขาบอกว่าขณะที่เจ้าของห้องเช่าเนี่ยภายในคอนโดหรูด้วยนะ
ย่านสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเข้าไปดูห้องเช่าถึงกับพังงะตกใจอะ
เจอสภาพห้องเช่าสุดโสโครกเลยนะคะ

คือใช้คำว่าทุกซอกทุกมุม
หาพื้นไม่เจอเต็มหมดเลย
ไม่เว้นแม้กระทั่งทางเดินแทบไม่มีที่ยืนเลยนะคะ
บนเตียงนอนห้องครัวห้องน้ำ
มีแต่สิ่งสกปรกแล้วก็คราบเลือด

ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่า แหมไม่อยากอ่านชื่อเลยนะคะ

แม่สาวดาวทวิตช่วยมาเอาอวัยวะเพศเทียม

และมาเสียค่าใช้จ่ายให้ด้วยจ้านะคะ

เป็นเซ็กครีเอเตอร์ชื่อดังของทวิตเตอร์เนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็แซวว่าแหมอยากเห็นหน้าคนเช่าจังเลย
เขามีก็มีอุปกรณ์พวกเซ็กทงเซ็กทอยขยะต่าง
ไม่รู้ว่าใช้ห้องนี้เป็นที่ถ่ายทำผลงานหรือเปล่า
ค่ะแล้วก็ชาวเน็ตบอกว่าเอาผิดเถอะ
แนะนำให้เจ้าของห้องเช่าเอาผิดกับคนเช่านะ
กว่าจะทำความสะอาดได้นี่ นานนะ